คือมีแม่บ้านของบริษัทรับจ้างทำความสะอาดแห่งหนึ่ง
ทำความสะอาดในคอนโดมิเนียมในกรุงเทพนี่แหละ
ปรากฏว่าไปเจอสิ่งของที่มันประหลาดมาก
จนทำให้ตัวแม่บ้านเองมีอาการแบบนี้ค่ะ
เหมือนเสียสติไปเลยทำความสะอาดต่อไม่ได้เลยนะคะ

เธอบอกว่าโอ้โหในห้องนี้
เธอเห็นผู้ชายตัวใหญ่ผิวดำ

มันเหมือนมนต์ดำ

นี่เหมือนมีมีหุ่นคนสองคนแล้ว ก็ แล้วเหมือน มีสายสิญจน์อะไรมาผูกมัดเอาไว้เนี่ย

เราส่งคุณวีรายุทธ์ปรานีนักข่าวของเรานะคะ
ไปคุยกับเจ้าของบริษัทรับทำความสะอาดและเป็นเจ้าของโพสต์

ก็เล่าให้ฟังว่าได้รับการติดต่อจากลูกค้า
ว่าให้ไปทำความสะอาดห้องให้หน่อย
ก็ส่งทีมแม่บ้านทำความสะอาดไปเป็นคอนโดมิเนียมหรูเลยนะคะ
พี่บัวแม่บ้านที่มีอาการร้องไห้แบบนี้ค่ะ
นี่คือเธอช็อกตกใจแล้วมีอาการแปลกประหลาด
หลังจากที่เข้าไปทำความสะอาดในห้องห้องนี้
คุณนพัฒสกุลบอกว่าคือทีมงานโทรมาบอก
ว่าสิ่งที่เจอในห้องคือตุ๊กตาคุณสัย
เจอดินเจ็ดป่าช้า
ไม่เอาแล้วไม่ทำต่อแล้วไม่ทำความสะอาดห้องแล้ว
ทีนี้ค่ะตัวคุณนพัฒสกุลบอกว่า

ก็เลยส่งคลิปบทสวดหลวงพี่เท่งสามไปให้
คือยังไงคะพี่อุ๋ยคะบทสวดหลวงพี่เท่งสาม
เป็นหนังภาพยนตร์ไทยเรื่องหลวงพี่เท่งสาม
ด้วยความที่เจ้าของบริษัทเขาไม่เชื่อ
พี่หน่องเชิญยิ้มเขาเป็นตลกเขาจะเป็นมุกประจำตัว
อปัตธิเตอะไรอย่างนี้

ด้วยความที่พี่แกก็แบบไม่ได้เชื่อขำอะไรอย่างนี้แหละ
ก็เลยส่งบทสวดนี้ไปให้บอกว่าเอาเปิดฟังไปทำงานไปก็แล้วกัน
ผีกลัวแน่ไอ้บทเนี่ย ปฏิเยปฏิเทเทนาอะไรเนี่ย แต่คุณผู้ชมค่ะ ครับ
พี่บัวแม่บ้านคนนี้มีอาการประหลาดแบบนี้
จนเจ้าของบริษัทบอกเอางั้นขนาดนี้เลยเหรอมีอาการแบบนี้เลยเหรอ
หนักกว่าเดิมอีกเหรอ โอ้โห ถอนทีมดีกว่า พอถามลูกค้าค่ะ ลูกค้าบอก
ปล่อยให้เช่าอีกทีนึง

ก็เลยจ้างบริษัททำความสะอาด
ส่งแม่บ้านไปทำความสะอาดให้

ว่ามีอะไรแปลกอยู่ในห้องไม่รู้เลยจริง
น่าจะเป็นของคนเช่าที่ย้ายออกไป

พี่บัวที่ร้องไห้ใหญ่เลยเนี่ยนะคะ

คนนี้ค่ะนางบัวไข่
ก็คุยกับคุณวิรยุทธ์นักข่าวของเรานะ

เปิดประตูเข้าไปปุ๊บขนลุกปั๊บเลย
แล้วได้กลิ่นเหมือนกลิ่นศพ

ก็เอออาจจะแบบห้องปิดมานาน

ไม่รู้ก็อะลุยทำความสะอาดกัน

ครับ อะก็ไม่ได้คิดอะไรทำงานกันต่อ

จากดินเป็นรูปคนสองคน
มีเส้นผมติดอยู่รอบ

เอาไปไว้ข้างนอกแล้วตั้งสติกันสักพัก
เอายังไงกันดีเอายังไงกันดี อ่า

พอทำความสะอาดกันต่อทีเนี้ย
ที่เตียงอะค่ะพี่บัวบอกว่ารู้สึกเลย
เหมือนมีผู้ชายตัวใหญ่สูง
ผิวดำมายืนข้าง
พอพี่บัวก้มทำความสะอาด
ผู้ชายตัวใหญ่คนนี้ก้มตาม
พี่บัวหันไปมองหน้าพี่บัวช็อกขนลุกแล้วน็อกไปเลย
พี่บัวบอกพี่ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลยนะหลังจากนั้น
ก็ยังก้มมาแงนหน้ามาใส่หน้า

คือหมายความว่า หุ่นนั้นน่ะหุ่นตอนนั้นเหรอฮะ
เป็นร่างผู้ชายร่างผู้ชายตัวยังใหญ่เลย

แต่พอมองหน้ากันหน้าเขาไม่ใช่คนแล้วหน้าเละไปหมดแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแพร่ท้องแม่น่ะเพิ่งเคยเห็น
ครั้งแรกก็โดนเลย
ครั้งแรกโดนเลยนะไม่เคยเห็นอะไรเลย
ไม่เอาใครจะไปก็ไปเลยไม่เอา
ส่วนสามีของพี่บัวค่ะนายสงกราน

ที่พี่บัวภรรยามีอาการแบบนี้
ก่อนหน้านี้ขับรถกลับต่างจังหวัด

แล้วพูดขึ้นมาว่าโดนรถชนตายแถวนี้ทำบุญสังขทานให้ด้วย
เหมือนพี่บัวแกเป็นคนสัมผัสเรื่องของวิญญาณอะไรได้แบบนี้ไง

ใช่เวลาไปทำความสะอาดบ้านไหนที่เคยมีคนตาย
พี่บัวแกก็จะมีอาการแบบนี้แหละ
สามีของพี่บัวก็บอกว่าเนี่ยก็พี่บัวแกก็คงสัมผัสได้แหละ

แล้วคุณผู้ชมคะสามีพี่บัวพูดยังไม่ทันจบเลยอะ
พี่บัวขนลุกแล้วก็ตัวสั่น

ไม่ได้นั่งไปสองคน ที่ที่พี่เล่าให้ฟังก็คือ อ่าแกก็กลัวเป็นอย่างนี้ฮะ จะจะจะจะหาว่าเป็นบ้าแต่จริงๆนะไม่ใช่นะแต่มันมันเป็นอย่างนี้ฮะ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่าอ่าอ่านั่นแหละ อ่านั่นแหละอ่า เป็นอย่างนี้ฮะคือเขาจะจิตเขาอ่อนมากนะครับ ไม่เป็นไร พี่บอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร

จริงนะไม่ใช่ นะแต่มัน เป็นอย่าง อันนี้แค่เล่าแค่

ไทยรัฐนิวส์โชว์ เรื่องนี้หมอปลาต้องเข้าแล้วละมั้ง เข้ามาดูละมั้ง พี่อุ๋ยเรามีทั้งหมอปลามีทั้งเนนแอร์เลยอะ ครับ เข้าไหม มาไหม อุ้ย
สองคนเลยอะ เนรนแอร์บอกว่า สิ่งที่พี่บัวไปเจอในห้องที่คอนโดมิเนียม เหรอ ว่ายังไง
มันคือตุ๊กตาคุณสัยจริงทำมาจากดินป่าช้าจริง
ไม่ใช่แค่เจ็ดป่าช้านะ เก้าป่าช้า แล้วเนนแอร์รู้ได้ยังไงว่าเก้าป่าช้า เออพี่บัวบอกเจ็ดป่าช้าเนนแอร์บอกเก้าป่าช้า ยังไง เฮ้ยเห็นภาพนิ่งแค่นี้รู้เลยเหรอเก้าป่าช้า
ช้าผมยังงงเลยว่าไปดูตรงไหนนี่
เก้าป่าช้าเลย แล้วที่ไปเจอใต้เตียงเป็นเพราะเจ้าของตุ๊กตา
ตั้งใจทำมาเพื่อให้คู่นอนหลงไหลเหมือนทำเสน่ห์แล้วที่พี่บัวมีอาการประหลาดคงเป็นเพราะตกใจขวัญ
เพราะดวงดาวตกอะดวงตกในผีซ้ำน้ำพลอยอะถ้าดวงได้แข็งจับยังไงก็ไม่เป็นไร
บางคนไปฝังไว้ใต้ที่นอนกรีดที่นอนออกเลยฮะเอารูปไปปั้นไว้ใส่ในใต้ที่หมอนใต้ที่นอน
ครับ ทำให้รักกูหลงกูอะพวกเนี้ย แสดงว่าอย่างนี้คนที่มาเช่าห้องนี้อยู่เขาต้องการที่จะ ทำทำแต่ทำใส่ให้ผู้ชายสักคนหนึ่งครับ
เพื่อความอยู่รอดรักกูหลงกูอะ ส่วนหมอปลาบอกว่าพี่บัวคงจะตกใจ
แล้วก็มีความเชื่อ เรื่องแบบ นี้อยู่แล้ว พอเจอหุ่น ปั้นเจอ อะไรเลยจิตหลุดครับธรรมศาสตร์ ดันไปได้กลิ่นหลังจากนั้นไปเจอหุ่นปั้น
แล้วมีอาการอย่างที่ คุณผู้ชม เห็น แต่สุดท้ายจะมีอะไรหรือเปล่า ซึ่ง หุ่นปั้น น่ะอันเนี้ยส่วนตัวผมผมก็เชื่อว่า
หมอปลามาจริงคุณผู้ชมค่ะหมอปลาบอกว่าพรุ่งนี้นะ